ที่มีผลกระทบกับเรื่องราวในวันนี้

ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ของซาร่า
แล้วซาร่าก็อยากจะกราบขอโทษ
ซาร่าเคยขอโทษเรื่องนี้ไปแล้ว แต่วันนี้ซาร่าก็อยากจะขอโทษอีกนะคะ
กับพี่ๆพนักงานออฟฟิศที่ซาร่า ทำให้มีผลกระทบกับเรื่องนี้อีกเช่นกัน

ขอเสียงดังเลยนะเสียงดัง จากวันนั้นที่เราไปออกรายการแล้วคือ feedback มันมาถึงเรา
ซาร่าแค่รู้สึกว่าหลังจากที่ซาร่าได้ไปออกรายการนั้น ต่อให้คนจะ
ต่อว่าซาร่ายังไงซาร่ารับได้
มันลามไปถึงน้องสาวซาร่า มันลามไปถึงครอบครัวซาร่า
ซาร่าแค่ต้องการออกจะมาชี้ชี้แจงข้อเท็จจริง แล้วก็อยากจะออกมาปกป้องครอบครัวของตัวเอง
ไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะออกมาทำร้ายใครค่ะ
ในข้อเท็จจริงของทางของซาร่าเองมันมีอะไรบ้างครับที่อยากจะชี้แจง
ประเด็นแรกที่เกิดเรื่องราวกันมาขนาดนี้ คือเริ่มต้นจากเรื่องที่ว่าซาร่ากีดกันพ่อกับลูก
เลยทำให้ไมค์ต้องไป ร้องร้องต่อศาล
คือซาร่า ในความรู้สึกของซาร่านะคะ
ให้มาหาซาร่าในวันที่ซาร่าคลอดลูก
มันคือวันที่ซาร่าตัดสินใจแล้วว่า
ซาร่าต้องการให้พ่อเอ่อลูกของซาร่ามีพ่อ
มันไม่มีเหตุผลใด ๆ เลยที่ซาร่าจะต้องกีดกัน

คือซาร่าทำให้แม็กซ์เวลรู้จักกับพ่อของเขามาตลอดระยะ

ทำไมแค่วันนี้ซาร่าจะต้อง ไม่ให้ลูกเขารู้จักกับพ่
เขาเขารู้จักกันไปแล้วเขารู้แล้วว่าพ่อของเขาคือใคร

คือซาร่าต้องเป็นแม่แบบไหนหรอ
ที่ไม่อยากให้ลูกตัวเองมีพ่อ
ไม่มีครอบครัวไหน ที่ไม่อยากให้ลูกมีพ่อ
ซาร่าต้องการให้แม็กซ์เวลล์มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ
มีทางซาร่าที่เป็นแม่ แล้วก็มีไมค์ที่เป็นพ่อ
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลย เป็นไปไม่ได้เลยพี่
ที่ซาร่าจะกีดกันไมค์กับแม็กซ์เวลล์เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ จุดไหนที่ทำให้ซาร่าคิดว่าจุดไหนที่ทำให้ไมค์เขารู้สึกว่า
จากตามข่าวที่ทางฝั่ง พ่อของน้องพูดว่า
ฟางเส้นสุดท้าย คือเหตุการณ์ที่สนามบิน
ที่เขารู้สึกว่าถูกสับขาหลอก
เขาเลยได้ไปยื่นคำร้องต่อศาล
คือ ซาร่าขอรัก
ซาร่าเดี๋ยวขอขอเคลียร์จุดนี้นิดนึงที่

ซาร่าเล่าในมุมของซาร่าหน่อยว่าเป็นยังไง

มันเป็นช่วงที่ใกล้ที่น้องจะต้องไปภูเก็ตอะค่ะ

อาทิตย์เนี้ยอยากจะพาลูกไป
งานวันเกิดไหม ไปเป่าเค้กไหม

เขาบอกว่าเขาจะมาขอเจอลูกตอนบ่ายสาม
ซึ่งระยะเวลานั้นอะเราเรามีการถกเถียงกันนะคะ

เราคุยกันมาจนใกล้เวลาที่จะบ่ายสามแล้วค่ะ
ซาร่าก็คิดในใจว่าเออเขาคงไม่มาแล้วมั้ง
เพราะเรายังคุยกันอยู่เลยค่ะมันจะบ่ายสามอยู่แล้ว
จนกระทั่งประมาณเกือบห้าโมงเขาโทรมาหาซาร่า
เขาบอกว่าเนี่ยเขาอยู่ข้างล่างเขารอนานแล้ว
ทำไมถึงไม่ลงมา

อ้าวแล้วทำไมมาถึงตั้งแต่บ่ายสามไม่โทรมาหาเรา
แล้วทำไมถึงตั้งแต่บ่ายสามไม่ขึ้นมาที่คอนโดเลย

เขาจะขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนที่เขาเคยทำเป็นประจำอยู่แล้ว
เขาไม่จำเป็นต้องรอก็ได้ถ้าเขามาถึงแล้วจริงๆ

ซาร่าก็บอกเขาว่าเนี่ยลูกอะกำลังจะไปว่ายน้ำกับ กับอิงฟ้านะเป็น

ซาร่าก็บอกเขาว่างั้นขึ้นมาข้างบนห้องไหม
ไปว่ายน้ำกับลูกสิ ไปทำกิจกรรมกับลูกสิ
เขาก็บอกว่าไม่ เขาจะให้เราอะเอาลูกลงไปหาเขา เราก็โอเค fine ไม่เป็นไร
ไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้น เราก็เลยบอกเพื่อนเราว่า เออแบบเอาแม็กเซลลงไปหา daddy เขาหน่อย
เพื่อนซาร่าก็ลงไปเอาน้องลงไปส่ง
เขาก็มีการคุยกันอะไรกันอยู่ข้างล่าง

ซาร่าก็งงซาร่าก็คิดว่าเขาจะพาลูกไปทำกิจกรรม

ซาร่าก็พิมพ์ไปหาเขาว่า เอ้าทำไมรูปถึงขึ้นมาล่ะ
ทำไมไม่พาลูกลูกไปที่ยูจะบอกแล้วว่าจะพาลูกไปเป่าเค้กหรือไปอะไรของยู
เขาก็พูดว่า ซาร่าส่งคนลงไปกดดันเขา

คือพี่แม็กซ์เวลกดลิฟต์ไม่ได้

ถ้าเขาอยากจะพาลูกเขาไปเป่าเค้กหรือไปอะไรก็ช่าง
เขาทำแบบนั้นได้ได้ตลอดอยู่แล้ว
ซาร่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปกดดันเขาหรืออะไรต่างๆนา
ซาร่าไม่รู้ว่าเพราะเหตุอะไรทำไมด้านล่างเขาถึงรู้สึกว่าเขาถูกกด
ส่วนหนึ่งไหมเขาบอกว่าเพราะพฤติกรรมของลูกเปลี่ยนไปตอนเจอหน้าลูกตอนนั้น
คือถ้าย้อนกลับไปอีกนะคะ
วันนั้นซาร่าเจอกับไมค์ที่โรงเรียนน้องอะค่ะ โดยที่ไม่ได้นัดหมาย
เขาไม่ได้บอกเราไม่ได้แจ้งเราเราขับรถไปรับลูกเราปกติ
แล้วเราก็เห็นเขามารับลูกเราก็งงเล็กน้อยว่าเอ๊ะทำไมไม่บอกเรา
เราจะได้ไม่ต้องขับรถมาให้เสียเที่ยว เขาก็ยืนคุยอยู่กับลูก
แล้วสักพักหนึ่งเขาก็เดินมาส่งซาร่าเอ่อส่งลูกที่รถซาร่า
แล้วก็บอกว่าเออลูกถามว่าทำไมไม่เอาลูกไปด้วย ไม่พาลูกไปกินข้าวไปเล่นไปอะไรหรอ
เขาเลยพูดว่าเขาติดธุระ หลังจากนั้นเราก็มีการพูดคุยกันต่อไปอีก
ซาร่าตัดสินใจออกจากรถไปคุยกับเขาด้านนอก สองชั่วโมงกว่า
คือมันมีคำพูดหลายอย่างที่เรา มันหลายอย่างอะค่ะ
ให้เรารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วเราก็ร้องไห้ออกมาจากสิ่งที่เราทะเลาะกัน
หลังจากนั้นซาร่าก็วางสายเขาไป แล้วก็กลับมาที่รถ
ซาร่าพยายามจะควบคุมตัวเอง พยายามที่จะไม่ให้ลูกรับรู้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างพ่อกับแม่
วันนั้นแม็กซ์เวลพูดกับซาร่าว่า เขารู้อะค่ะว่าซาร่าไปคุยกับพ่อ
แม่เป็นอะไรทำไมแม่ร้องไห้ Daddy ทำร้ายแม่เหรอ ไม่เป็นไรนะ แม็กเวลจะปกป้องแม่เอง
แล้ววันนั้นเรารู้สึกเรารู้สึกจุก เราก็หันไปบอกลูกว่า daddy ไม่ได้ทำอะไรแม่ลูก daddy ไม่ได้ทำอะไร
แค่แม่กับแดดดี้ ทะเลาะกันเฉยๆมันเป็นเรื่องปกติครับ
เขาก็ถามต่อๆว่าทำไมต้องทะเลาะกัน

เหมือนบางครั้งที่แม็กซ์เวลกับแม่เรายังทะเลาะกันเลยลูก
แต่มันไม่ได้แปลว่า daddy หรือแม่ไม่รักแม็กซ์เวลนะครับ
เราสองคนอะรักไมโลมาก แต่เราแค่มีความเห็นที่มันไม่ตรงกัน
แม็กซ์เวลเข้าใจนะครับ แม็กซ์เวลอย่าโกรธ Daddy นะครับ
หลังจากวันนั้นที่ลูกรับรู้คือลูกอยู่กับล่าตลอดเวลาค่ะ
เขาสัมผัสเขารับรู้ถึงความรู้สึกที่เราถูกกดดันด้วยอะไรหลายอย่าง ปัญหาของลูก
นั่นคือเหตุการณ์ที่ทำให้ลูกเรามีความรู้สึกที่เปลี่ยนไป
คือซาร่ามองว่าแม็กซ์เวลเขาแค่งอนพ่อเหมือนที่เขาบางทีก็งอนซาร่าเวลาซาร่าทำอะไร
ไม่ตามใจเขาหรือไม่เป็นไปอย่างที่เขาต้องการ
ณวันนั้นเขาแค่รู้สึก รักแม่ อยากจะปกป้องแม่
ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมแม่ร้องไห้ คิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ฝังใจ
ก่อนหน้านั้นมันมีปัญหาหลายๆอย่างค่ะ เพราะแม็กซ์เวลได้รับรู้มาตลอดเวลาว่าเขาจะต้องย้ายที่อยู่นะ
เขาต้องรู้ค่ะเพราะว่าเขาต้องถูกย้ายออกจากโรงเรียนจริง
เขาได้ไปดูโรงเรียนในหลายที่แม็กซ์เวลล์เขาหกขวบแล้วค่ะ
เขาเขาต้องรู้แล้วเขาต้องถูกปิดโรงเรียน
เขาได้ไปดูโรงเรียนหลายๆที่เขามีการตั้งคำถามอะไรต่างๆมากมายว่า
ทำไมแม็กซ์เวลต้องย้ายโรงเรียนอะแม่ ทำไมเราต้องออกจากคอนโดนี้ละแม่
อันนี้เป็นคอนโดที่ daddy ให้เราอยู่ด้วยกันไม่ใช่หรอ

คือเราก็เราเราสื่อสารกับคุณไม้ตลอดว่า
ลูกตั้งคำถามนะ มาตอบลูกได้ไหม โทรหาลูกได้ไหม
คุยกับลูกได้ไหม อย่าให้ไอต้องเป็นคนพูดได้ไหมว่ามัน ว่ามันเพราะอะไร
ยูช่วยมาบอกเหตุผลที่แท้จริงของยูกับลูกได้ไหม
เพราะสุดท้ายแล้วซาร่าไม่รู้ ไม่รู้ว่าในใจลึกๆเขาคิดอะไรอยู่จริงๆ
เขาควรจะเป็นคนที่โทรมาบอกคือแม็กซ์เราหกขวบแล้ว
แม็กซ์เวลสามารถรับรู้อะไรได้
คือตอนนั้นเราทั้งเราทั้งไมค์ได้คุยกันไหมฮะเพื่อจะหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับลูก คุยค่ะ
แต่ด้วยเหตุการณ์ตอนนั้นโควิดด้วยอะไรด้วย

เราก็แจ้งเขาว่าเราไม่สะดวกนะ

เรามีการโทรไปกับทุกๆโรงเรียนเลยค่ะ
ว่าเราเข้าไปดูได้เมื่อไหร่อะไรยังไง
ตัวเขาเองก็บอกว่าเออแค่เรื่องโรงเรียนเองแบบ
วันสองวันมันก็ตัดสินใจได้แล้ว เข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้สิ เราก็มีความรู้สึกว่า
เราอยู่กับลูกมาตลอดระยะเวลาหกปี เรารู้ว่าลูกเราเป็นแบบไหนชอบอะไร เขาเหมาะกับการเรียนแบบไหน
เราก็แจ้งบอกไมค์ไปว่าเออเราขอให้ลูกอะได้ไปดูโรงเรียนด้วยตัวเองได้ไหม
เพราะคนที่จะต้องได้ไปเรียนเนี่ยคือลูกของเรานะ
I อยากให้แม็กซ์เวลอะมีความสุข
ความสุขของเขาคือการได้ไปโรงเรียนนะคะ
เขาไม่เคยมีปัญหากับการที่จะต้องตื่นเช้า
ไม่อยากไปโรงเรียนแม็กซ์มีความสุขกับโรงเรียนเขามาก
เพราะฉะนั้นอยู่ดีซาร่าจะไปปรับเปลี่ยนอะไรในชีวิตลูก
คนเป็นแม่อะพี่ อะไรที่ลูกมีความสุข
เราก็พร้อมที่จะยอมแลกยอมเสียส
ละ ทำไมเรากับไม้ไม่เจอ
สิ่งที่ไมค์คิดว่าอันเนี้ยดีที่สุดสำหรับลูก
กับสิ่งที่ซาร่าคิดว่าอันนี้ดีที่สุดสำหรับลูก
มันเป็นความเห็นที่เราไม่ตรงกันนะคะ
มันก็เลยมีการทะเลาะกัน
มันเป็นความเห็นที่มันไม่ลงรอยกันนะคะ

มันเกี่ยวเป็นไปได้ไหมว่าความสัมพันธ์ของซาร่าที่ move on กับกับความสัมพันธ์ส่วนตัวนะครับ
มันเลยทำให้ซาร่ากับไม้คุยแล้วมันเปลี่ยนไป

ว่าซาร่าก็อาจจะมีคนที่ คบอยู่
แล้วมันก็เลยทำให้เราคุยกับไมค์ไม่เหมือนเดิม

ทำให้ความเห็นไม่ตรงกัน คือ
คือซาร่าคิดว่าไม่ว่าทุกๆบ้านนะคะ
ต่อให้แยกทางกัน หรืออยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว
พ่อก็คิดอีกแบบนึงแม่ก็คิดอีกแบบนึง
มันเป็นแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติของทุกครอบครัวอยู่แล้ว
ซึ่งมันไม่น่าจะเกี่ยวกับการที่ซาร่าจะไปมีครอบครัวใหม่

เพราะนี่คือลูกของเราไม่ใช่ลูกของคนอื่น
ค่ะ อันนี้คือไม่ เกี่ยว ไม ค์ไมค์เองเขารับทราบไหมคะว่าเรามี มี เออมี เออ มี มีครอบครัว ใหม่ มีความรักครั้งใหม่ พร้อม กำลังมีลูกทราบเราบอกเขาหรือว่าเขาทราบเอง ทราบค่ะ

เมื่อเรามีครอบครัวใหม่ลูกเขาจะยังมายังไง อันนี้ซาร่าไม่ทราบค่ะเพราะ
เราไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ค่ะเรา
คุยแต่เรื่องของแม็กซ์เวลค่ะ แล้วแล้วที่ผ่านมาซาร่าเองทราบปัญหาไหมไหมคะว่าเขามีปัญหาเรื่องการเงินเรื่องต่างๆอะไรเงี้ย เขาได้แจ้งเราไหมครับเมื่อต้นปีเรื่อง

ตลอดระยะเวลาที่หกปีที่ผ่านมานี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการลดค่าใช้จ่าย

คิดว่า เพราะว่าเขามาลดค่าใช้จ่ายใช่ไหม

ส่วนอย่างคุณพ่อไมค์เขากังวลไหมฮะว่าซาร่ากำลังจะมีครอบครัวใหม่แล้วพ่อแม็กเวลอยู่ในสถานะไหนอะไรยังไง
ซาร่าไม่อยากให้เรียกว่าเป็นครอบครัวใหม่ค่ะ เราเป็นครอบครัว
ซาร่าครับกับโทษนะฮะกับข้อเรียกร้องหกข้อตรงนั้นเนี่ยหลายคนยังสับสนว่าเอ๊ะ
มันสูงเกินไปหรือมันมากเกินไปหรือเปล่า
การที่เรียกร้องกับคุณไมค์ซาร่ามองยังไงครับเรื่องนี้ครับ ข้อเรียกร้องหกข้อ
วันนั้นซาร่าได้หลังจากที่ซาร่าได้หมายศาลนะคะ
ซาร่าตกใจ ซาร่าโกรธ ซาร่าเสียใจ
ซาร่าตั้งคำถามกับตัวเองมากมายว่า ทำไมเขาต้อง ต้องทำขนาดนี้ ทำไม
คือระยะเวลามันสั้นมากอะพี่มีนา เมษา
พฤษภา สามเดือนที่เราคุยกันไม่ลงตัวเรื่องโรงเรียนลูกที่อยู่ลูก
แล้วหมายสารก็มาที่บ้านซาร่าเลย
หมายมาศาลมาปีหกเจ็ดหรือว่า หมายถึงว่าเขาไปฟ้องศาลเดือนมิถุนาค่ะ หมายศาลมาหาเราเดือนกรกฎา
คือซาร่าไม่เข้าใจว่า ทำไมเราไม่คุยกันนะพี่มันมันสั้นมากอะพี่มันแค่สามสี่เดือนอะ
คือทำไมมันต้องเรื่องใหญ่ขนาดนี้
เขาบอกว่าเราไม่อ่านไลน์ไม่ตอบไลน์เขา
แล้วก็คือเรากลับภูเก็ต เออพาลูกกลับภูเก็ตเลย
มันเป็นช่วงโควิดอะค่ะ ซาร่าบอกเขาว่า
ซาร่ากลับไปที่ภูเก็ตอะค่ะแล้วสนามบินปิดซาร่าไม่สามารถกลับมาที่กรุงเทพได้
ซาร่าบอกเขาว่าเออไม่สะดวกเขาเขาเขาทักมาขอเจอลูกช่วงเดือนมิถุนา
คือตั้งแต่มกราจนมิถุนา
มิถุนา ยี่สิบห้าพฤษภาไม่ได้มีการติดต่อมาว่าขอเจอลูก ยี่สิบห้าพฤษภา
จนกระทั่ง ยี่สิบห้า พฤษภาเขาติดต่อเรามา ตอนนั้นเราอยู่ภูเก็ตแล้วค่ะ
เราก็แจ้งเขาไปว่า เออเราเราไม่สะดวกนะ แต่อันนี้อันนี้เป็นความผิดซาร่าส่วนหนึ่ง
ซาร่ายอมรับว่าซาร่าไม่ได้บอกเขาว่าซาร่าอยู่ภูเก็ต เพราะว่าซาร่าถูกกดดันเรื่องย้ายที่อยู่อะค่ะ
แล้วซาร่ายังไม่ได้ขนของ ย้ายของออกมา ซาร่ากลัวว่า ย้อนกลับไปตอนที่ซาร่าท้อง เหตุการณ์ที่เราอยู่ด้วยกัน
วันที่เขาเคยขนของซาร่าทุกอย่างมากองไว้ที่หน้าห้อง ซาร่าไม่อยากให้เหตุการณ์อันเนี้ยมันเกิดขึ้นอีก
ซาร่าเลยไม่สามารถบอกเขาได้ว่าซาร่าอยู่ภูเก็ต มันเป็นความรู้สึกกลัวค่ะว่าแบบเราจะโดนแบบนั้นอีกไหม
เขาจะทำแบบนั้นอีกไหม จะขนของเรากับลูกออกมากองไว้ที่หน้าห้องหรือเปล่า
ซาร่าเลยบอกเขาว่าเออไม่สะดวกไม่ว่าง เดี๋ยวถ้าว่างเนี่ยจะทักไปบอกนะว่าเจอลูกได้เมื่อไหร่
เขาก็ถามเรามาเรื่อยๆ เราก็ไม่กล้าที่จะตอบว่าเฮ้ยอยู่ภูเก็ต มันติดโควิดอะสนามบินมันปิดอะ
มันกลับไปกรุงเทพไม่ได้อะแล้วเขาก็บินมาไม่ได้
มันเหมือนเราไม่ได้สื่อสารกันได้ดี
ซาร่าก็เลยถูกจี้จี้จี้จี้ซาร่าก็คิดว่าไม่ตอบแล้วดีกว่า
เพราะก็ตอบไปว่าไม่สะดวกไม่สะดวกเขาก็ถามว่าทำไมไม่สะดวกไม่สะดวกมันติดอะไรกันนักกันหนา
เราก็ไม่กล้าที่จะพูดตรงนั้นออกไปเพราะเรามันเป็นความกลัวพี่
มันเป็นความกลัวว่าแบบเหตุการณ์นั้นจะกลับมาอีกปะวะ
ที่อยู่ดีก็ขนของออกมาจากห้องขนของลูกเราออกมา เหมือนตอนที่เราท้อง
เราไม่อยากถูกไล่เหมือนหมูเหมือนหมาพี่เข้าใจใช่ไหม
ซาร่าแต่มันมีประเด็นหนึ่งว่าเพราะเราท้องก็เลยไม่อยากให้เขาได้เจอเรา ไม่ค่ะ

ซาร่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนธันวา
หรือแม้กระทั่งเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งซาร่าก็ยังท้องอยู่ใช่ไหมคะ
เขาก็ยังได้เจอลูกได้ปกติเขาบอกซาร่าว่าไม่ได้มีการติดต่อกัน
ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิบสอง กรกฎาคมใช่ไหมคะ
แต่วันที่สิบสี่กรกฎาคมวันเกิดลูก
ซาร่ารอให้เขาข้อความมาหาลูก
รอให้เขาพิมพ์อะไรมาก็ได้หรือโทรมา
จนกระทั่งใกล้เวลาเที่ยงคืนจะหมดวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม

ยูช่วยอวยพรวันเกิดลูกหน่อยได้ไหม

วันนั้นซาร่าก็ยังโทรติดต่อเขาไปอยู่ให้เขาได้คุยกับลูก
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าท้องแล้วไม่ได้ติดต่อหรือไม่ได้คุยมันไม่เป็นความจริง
แล้วก่อนหน้านั้นก่อนจะบินภูเก็ตก็ยังเป็นเดือนกรกฎา
เขาก็ยังมาเจอลูกในชุดสไปเดอร์แมน

เพราะฉะนั้นจะบอกว่าซาร่าท้องแล้วเขาไม่ได้เจอลูกมันไม่ใช่อะค่ะ

ที่รถอะค่ะ เราไม่มีคนขับรถกับพี่เลี้ยงเหรอครับ มีค่ะก่อนหน้านั้นมีค่ะ
แต่ด้วยภาวะโควิดด้วยอะไรต่างๆนานา

หมายถึงว่าไมค์เริ่มตัดค่าใช้จ่ายเราเมื่อไหร่ครับ

หมายถึงว่าไม่จ่ายสามหมื่นไม่จ่ายค่าคอนโด

ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เขาตัด นี้ออกไป ตั้งแต่ เดือนมีนาค่ะ
มันไม่ได้มีการแลกกับอะไรค่ะ เพราะไมค์มีสิทธิ์ที่จะรับรองบุตรตั้งแต่วันที่ซาร่าใส่ชื่อเขาในใบเกิด
เขามีสิทธิ์ที่จะรับรองบุตรตั้งแต่เขาตรวจ ดี เอ็น เอ แล้ว เพราะฉะนั้นจุดตรงเนี้ยซาร่าไม่สามารถไปกีดกันอะไรเขาได้
แสดงว่าวันนี้ไมค์ก็ ทำไมมีถึงหกข้อนั้นออกมาได้ หกข้อที่เราเรียกร้องนี่ยอมรับว่ามันเกิดจากอารมณ์โมโหใช่ไหมครับผม เขา
ขออนุญาตชี้แจงได้ไหมครับเพราะว่าผมคุยผมคุยเยอะมากว่าหกข้อมันเกิดยังไงเพราะเป็นกระแสสังคมนะครับ
วันนี้เนี่ยอยู่กับตายายคุณน้า แล้วก็พี่น้องที่เป็นลูกคุณน้าอะไรต่างเนี่ยอยู่ที่ภูเก็ตอะ อบอุ่นและมีความสุขมาก
โรงเรียนก็ดีนานาชาติภูเก็ตนะครับ แล้วก็ทางครอบครัวของอาน้องซาร่าก็บอกว่าจะดูแลหลานเนี่ย

วันนี้ผมก็เลยให้ทนายสรินรดานะครับ
ไปยื่นคำร้องขอแก้ไขคำคัดค้านทั้งหมด
ยกเลิกหกข้อทั้งหมดที่ปรากฏเป็นข่าวอยู่
ไม่ใช่ข้อเรียกร้องไม่มีข้อเรียกร้องแล้ว

ซาร่าเนี่ยนะจะรับผิดชอบดูแลลูกนะครับ

โดยหน้าที่ตามกฎหมายก็มารับผิดชอบด้วยครึ่งหนึ่งแล้วกัน

ความจริงแล้วเนี่ยอาจจะเกิดจากการสื่อสารที่ไม่ดี

เป็นไปได้ คือบางทีเราบอกเขาไปว่า เอ้ย เราอยากจะได้แบบนี้หรืออย่างนี้
ข้อเรียกร้องออกมาก็ทนายก็เป็นคนช่วยร่างออกมาให้อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อทางทางฝั่งฝั่งซาร่าค่ะก็ไม่แน่ใจว่าสรุปแล้วเนี่ยมันถูกหรือมันผิดหรือมันยังไงหรือมันควรจะต้องเป็นแบบไหนกันแน่

มันมันถูกต้องไหมตามกฎหมาย มันไปได้ไหมด้วยข้อเท็จจริงหรือเหตุผลทางกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพอดูแล้วก็คิดว่ายกเลิกอันเก่าดีกว่า แก้อันใหม่เลยดีกว่า อันใหม่ที่แก้เป็นยังไงฮะ อันใหม่ที่แก้เป็นยังไงฮะ คือคือเรายกเลิกฉบับเดิมทั้งฉบับเลยนะคะตอนนี้ คือยกเลิกทั้งฉบับเลยค่ะซึ่งคือหกข้อไม่มีแล้ว แล้วมีกี่ข้อใหม่ครับ แก้ไขทั้งฉบับ
อะคือคำคัดค้านใหม่ นะคะ เนี่ย แจกเลยดีกว่าปะครับ แก้ไขทั้งฉบับ

หกข้อไม่ไม่

ว่า ซาร่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ คือซาร่ากลัว
มันมีคำพูดจากพ่อของน้องหลาย ๆ ครั้งที่ว่า
ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีปัญญาเนี่ย ก็เอาลูกไปอยู่กับเขา
ถ้าเลี้ยงดูลูกไม่ได้เนี่ยก็เอาลูกไปอยู่กับเขา
มันเป็นคำพูดที่เรารู้สึกว่าเขากำลังจะพรากลูกไปจากเรา
เพราะแค่ว่าเราไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกเหรอ?
เพราะแค่ว่าเรามีเงินได้ไม่เท่าเขาเหรอ
ลูกก็เลยต้องไปอยู่กับเขาเหรอ
คือวันนี้ได้ไหมจ๊ะพี่มัน มันกลัวมันตกใจอะ
ซาร่าก็บอกทนายว่าซาร่าไม่อยากจะเสียลูกไป

คือเขาก็ยังไงเขาก็เป็นพ่อ

ตลอดเวลาที่หกปีที่ผ่านมา
ซาร่าเปิดโอกาสให้เขาได้ทำหน้าที่พ่ออย่างเต็มที่มาโดยตลอด
เปิดโอกาสให้เขาได้รับผิดชอบเกี่ยวกับแม็กซ์เวลมาตลอด
มันไม่มีเหตุผลใดเลยอะที่ซาร่าจะต้องกีดกัน
ทนายก็ถามซาร่าว่าซาร่าต้องการอะไร
ซาร่าก็บอกเขาไปว่าหนูอยากให้ลูกหนูได้สิ่งที่ดีที่สุด
แล้วก็อยากให้ลูกอยู่ในความปกครองดูแลของหนู
เพราะหนูกลัวหนูกลัวเหลือเกิน
กลัวว่าเขาจะเอาแม็กซ์เวลไปจากหนูจริงๆ
แต่ทางนู้นเขายืนยันว่าเขาจะไม่พรากลูกไป
แต่เขาขอสิทธิ์ร่วมร่วมกับเราตรงนี้เราโอเคแล้วหรือยังคะหรือว่า
มีหลักฐานคำพูด พร้อมกับคลิปเสียง
ค่ะ ว่าเขาต้องการลูก
ตอนนั้นนะคะ ณ ตอนนั้นที่เราคุยกัน มันเป็นแบ

ในตอนนั้นคือประมาณปีกี่ปีที่แล้วครับ

ไมค์เขาอาจจะรู้สึกว่า
ซาร่าเนี่ยมีครอบครัวใหม่
มีลูกใหม่ มีลูกสาวคนใหม่
แล้วความรักที่มีกับแม็กซ์เวลมันจะน้อยลง

มันเลยคุยกันไม่ลงตัวหรือเขาอยาก จะดูแลเขาบอก ซาร่า

จริงๆถ้าเขารู้สึกแบบนั้นเขาบอกกับซาร่าตรงๆก็ได้
คือแม็กซ์เวลอยู่กับซาร่ามาตลอด หก ปี
ด้วยความที่เขาทำงานอยู่ที่จีน

ถึงได้ support ค่า
ความรักความเมตตาที่ไมค์มีต่อลูกเนี่ย กลายเป็นว่าซาร่ารีดไถ คือซาร่ามองว่า
ทั้งคู่ ไมค์อยากให้ลูกได้สิ่งที่ดีที่สุดซาร่าก็อยากได้สิ่งที่ดีที่สุดให้ลูก ใช่ อืมเป็นเพราะคำพูดของซาร่าเองหรือเปล่าที่บอกว่าไมค์เขาลดทอนคุณภาพชีวิตของลูกทำให้ซาร่าจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ มันเป็น
มันเป็นคุณภาพชีวิตของแม็กซ์เวล
คุณภาพชีวิตที่ซาร่าหมายถึง มันไม่ได้ตีค่าเป็นราคา
มันหมายถึงสภาพแวดล้อม สังคม ทุกอย่างที่มันอยู่รอบตัวน้อง
เพื่อนผู้ปกครอง ทุกอย่าง
มันไม่ได้แปลว่าโรงเรียนแพงแล้วมันจะดี

ซาร่าไม่ได้หมายความถึงคุณภาพชีวิตแบบนั้น
เราเราเราไม่ปฏิเสธว่าซาร่าเลี้ยงดูแม็กซ์เวลมาอย่างดีมากๆนะครับ
แต่ว่าปัญหาตอนนี้คือสองคนคุณพ่อคุณแม่คุยกัน
ไม่ลงตัว ทีนี้จุดที่ทั้งคู่คิดว่าน่าจะลงตัวและดีที่สุดกับ Maxwell คืออะไรครับ
คือณตอนนี้เรื่องมันมาถึงกระบวนการศาลแล้ว
คือซาร่าก็ไม่รู้จะพูดยังไงว่า คือพ่อเขาคิดว่าแบบเนี้ยดี
ซาร่าเขาก็คิดว่าแบบนี้ดี วันนี้มันถึงได้มีคนกลางเข้ามาเจรจา
เข้ามาพูดคุยว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่ดีที่สุดผลประโยชน์
ที่มีผลต่อบุตรนะคะ อันนี้ก็คงต้องให้เป็นเรื่องที่ให้

รู้สึกยังไงบ้างครับกับการแค่เซ็นรับรองบุตรเพื่อมีอำนาจในการตัดสินใจลูกในอนาคต เรา สามารถให้เขาได้ไหมครับผม สิทธิ์ในการ ปกครองอะใจใจของซาร่าเองอะอยากให้สิทธิ์ในการปกครองลูกกับไมค์ไหมฮะ คนละครึ่ง ตามที่เขายืนยันนะครับ

คือพอถึงพูดในเรื่องของกฎหมาย
การที่เขามีอำนาจปกครอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คนละครึ่งกับซาร่า ผมขออนุญาตพูดแทนดีกว่าครับ ดีไหมครับ ดีไหม
ครับ เดี๋ยวขอซาร่าก่อนเดี๋ยวทนาย อยากฟังความรู้สึกซาร่าแป๊บนึง มันมัน เพราะดูจากสังคมมองแล้วมันก็จะเป็นผลดีกับลูกด้วยซ้ำ ทั้งพ่อทั้งแม่มีสิทธิ์ปกครองอะไรอย่างเงี้ย อ่า คือหนึ่งเราไม่ได้เป็นสามีภรรยากัน

แม้กระทั่งคนที่อยู่ด้วยกัน เค้ายังมีความคิดเห็นไม่ตรงกันเลย
คือการที่เราได้ปกครองร่วมกันเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เราทะเลาะกันไปเปล่าๆ

ทุกครั้งที่เราเรามีเห็นเรามีความเห็นที่มันไม่ค่อยตรงกันอยู่แล้ว
เพราะว่าลูกอะอยู่กับเรามาตั้งแต่ต้น
เรารู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Excel
เขารู้หรือเปล่าว่าลูกชอบสีอะไร
ณวันนี้เขารู้หรือเปล่าว่าของโปรดของลูกคืออะไร
ณวันเนี้ยเขารู้หรือเปล่าการ์ตูนที่ลูกชอบณตอนเนี้ยคืออะไร
คือซาร่าเข้าใจว่าไมค์รักลูกซาร่าก็รักลูก
แต่ความเข้าใจที่มีต่อลูก
มันคือซาร่าที่อยู่กับลูกมาหกปี
เราเลี้ยงดูให้นมลูกมาสี่ปี
อยู่กับเขาไม่ได้ไปทำงาน
ดูแลฟูมฟักอบรมสั่งสอนทุกอย่าง
ซาร่าเลยอยากต้องการที่จะได้สิทธิ์ปกครอง

ต่างๆนานา แปลว่าซาร่ามั่น
ใจว่าการสิทธิ์การตัดสินใจร้อยเปอร์เซ็นต์ของเราจะเป็นผลดีกับลูกมากกว่าที่เราจะแบ่งกันคนละห้าสิบ

เหตุผลที่เขาบอกว่าเขาไปยื่นร้องต่อศาล
เพราะเขาอยากจะเจอลูก
เพราะฉะนั้นต่อให้เขาจะได้รับรองบุตรหรือเปล่า
หรือจะได้ปกครองร่วมหรือไม่ได้

ถ้า เจตนา ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่มีสิทธิ์อะ

เขาจะใช้อำนาจปกครองร่วมกันบุตรเวลาบุตรจะไปทำอะไรกับพ่อแม่ยินยอมก็ไปทำซะ
พอสามีภรรยาเขาแยกจากกันเขาจะตกลงกันว่าใครจะใช้อำนาจปกครองบุตร
จะให้อำนาจปกครองบุตรอยู่กับแม่พ่อเยี่ยมตามสมควรอำนาจปกครองบุตรอยู่กับพ่อแม่เยี่ยมตามสมควร
ก็ต้องแบ่งกันลูกสี่คนแบ่งคนละสองก็ได้ลูกคนหนึ่งแบ่งคนละคนก็ได้
หรือมีลูกคนเดียวให้แม่ใช้อำนาจปกครองบุตรพ่อเยี่ยมตามสมควร
พาลูกมาหลับมานอนอะไรไม่ใช่อำนาจปกครองอยู่ร่วมกัน
เพราะถ้าอยู่ร่วมกันจะเป็นอุปสรรค พอแม่จะให้ความยินยอมไม่ได้แล้ว
เพราะพ่ออยู่ต่างประเทศ บ้านก็อยู่คนละที่
ไม่มีฐานะเป็นสามีภรรยากันเป็นอุปสรรคของเด็ก
เมื่อคำนึงถึงสวัสดิภาพของเด็กแล้ว ไม่ควรจะใช้อำนาจปกครองร่วมกัน
ต้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อันนั้นต้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครั

การที่เซ็นรับรองบุตรแล้วให้ไมค์เป็นพ่อ
พอรับรองบุตรเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมาย

มันมีอำนาจปกครองโดยอัตโนมัติ

ซาร่าคัดค้านในเรื่องการใช้อำนาจปกครองบุตร คัดอะไรคัดค้านไหมครับซาร่า

คือหลักการเนี่ยก็คือดูว่าอันไหนจะเป็นผลประโยชน์ที่ดีที่สุดกับเด็ก
ข้อหนึ่งคือทางฝ่ายชายปกติแล้วเนี่ยก็จะทำงานอยู่ต่างประเทศ
นานๆทีปกติแล้วด้วยช่วงปกติถ้าไม่มีสถานการณ์โควิด

กลับมาเมืองไทยก็สามสี่เดือนกลับมาทีนึง

ที่ผ่านมาเขาใช้เวลากับลูกเยอะแค่ไหนก็ประมาณเท่านั้น
สองคือว่าเอ่อเวลาเขากลับมาเมืองไทยแล้วเนี่ย
ถึงแม้ว่าบางทีช่วงนี้เขาอยู่เมืองไทย แต่ว่าเขาก็มีงานเยอะแยะมากมาย
คือถามว่าสถานการณ์สถานภาพในการทำงานระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ย
ฝั่งผู้ชายเยอะกว่า เขาต้องออกไปทำงานตลอดเวลา
ถ้าลูกต้องไปอยู่กับเขา อาจจะต้องให้แม่บ้านหรือคนอื่นเป็นคนเลี้ยงดู
ซึ่งดีกว่าไหมถ้าจะให้แม่คนที่เป็นคนให้กำเนิดเป็นคนเลี้ยงดู
ข้อสามคือว่าเนื่องด้วยว่าฝ่ายหญิงและฝ่ายชายไม่ได้สมรสกัน
ไม่ได้อยู่กินกันฉันสามีภรรยา แปลว่าอะไร
คือถ้าบิดามารดาถ้ามีอำนาจปกครองแปลว่าสามารถกำหนดถิ่นที่อยู่ของลูกได้
ถ้าทั้งคู่มีอำนาจปกครองร่วมกัน แปลว่าอะไร
แปลว่าทั้งคู่กำหนดได้ทั้งคู่ และทั้งคู่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน
ทางฝ่ายชายจะให้อยู่กับฝ่ายชาย ฝ่ายหญิงจะให้อยู่กับฝ่ายหญิง
ทีนี้ทะเลาะกัน มันจะเป็นอุปสรรคว่าสรุปลูกต้อง
อยู่กับใคร ปัญหาเกิดอีกมากมาย ถ้าใช้อำนาจปกครองร่วมกัน แปลว่าคือการที่จะสมมติว่าถ้าคู่สามีภรรยาคู่ไหนที่เขาเลิกกันหรือแยกทางกัน การเซ็นรับรองบุตรคือไม่ใช่ผลดี ไม่เซ็น
รองบุตรอะค่ะรับรองบุตรคือเรื่องหนึ่งอำนาจปกครองคืออีกเรื่องหนึ่งเราต้องแยก
ต่างหากออกจากกัน อะก็คืออันนี้คือเราคัดค้าน
ปกครอง ใช่ ถ้าเขาขอเซ็น

พ่อกับลูกก็ คือพ่อลูกทั้ง ชาติ แม่กับลูกก็แม่กับลูกทั้งชาติ ชาติ อ่า ใช่
อำนาจปกครองจะใช้ไปอยู่กับพ่อแม่ซึ่งอยู่คนละทิศคนละทางแล้วอยู่ร่วมกัน
เป็นอำนาจร่วมกันปัญหากับเด็กเกิดขึ้นเลย
อาจารย์มองว่าการที่เซ็นคนละห้าสิบห้าสิบจะมีปัญหา ไม่ห้าสิบเขา
กฎหมายไม่ได้คนละห้าสิบนะไม่ใช่คนละครึ่ง ร่วมกัน
คือต้องร่วมกันนี่คือเป็นหนึ่งเดียวร้อยกับร้อยเลยรวมกันไม่
ไม่ได้คนละครึ่งนะครับร้อยกับร้อยรวมกัน
เพราะฉะนั้นเวลาพ่อยินยอมแม่ก็ต้องยินยอมแม่ยินยอมพ่อยินยอม
แล้วอยู่ห่างโดยระยะทางอยู่คนคนละที่คนละทาง
ต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วลูกจะต้องมาขอความยินยอมสองข้างเนี่ย
ไม่ได้เกิดประโยชน์กับสวัสดิภาพของเด็กเลย
ในมุมของทนายทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องนี้เป็นยังไง ต้องให้
ให้แม่เป็นผู้ใช้อำนาจปกครองแล้วพ่อเยี่ยมตามสมควร
พาบุตรไปเที่ยวไปนอนไปแล้วจะให้การศึกษาพาไปเที่ยวต่างประเทศ
พาไปอยู่เป็นเดือนก็ได้ไม่มีปัญหา
ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้อนาคตต่อไปมันก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ที่ต้องมานั่งโพสต์แถลง ก็ก็นี่ไงเป็นแบบนี้ครับก็เหมือน
แล้วไบร์ทจะให้เวลาลูกเพิ่มขึ้นจากเคยให้คืนหนึ่งพาลูกนอนคืนหนึ่งสองคืนกูก็สี่คืนห้าคืน
ก็เป็นสิทธิ์ของพ่อเพราะพ่อบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้ว ทำ
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาพ่อกับแม่แยกทางกั
เขาต้องกำหนดเลยว่าใครจะใช้อำนาจปกครองบุตร

ณวันนี้ไมค์เองได้เซ็นรับรองบุตรแล้วหรือยัง ยังค่ะ เรื่องรับรองบุตร แล้วอย่างนี้
จะมีผลในอนาคต เกี่ยวกับ เรื่อง ได้เซ็น หรือยัง ยังยังไม่ เซ็น ยังยัง ยัง คือมี

ว่ารับรองบุตรแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ค่ะ

มันมีคอมเมนต์ในโซเชียลเยอะมากตลอดที่ซาร่ายังไม่ได้ออกมาพูดนะจ๊ะ ครับ

อย่างที่ซาร่าแจ้งไปตั้งแต่แรกว่า
ทุกอย่างที่ไมค์ให้มาด้วยความเมตตา ความรักที่มีต่อลูก
คือทุกคนอาจจะเข้าใจว่าจำนวนเงินเกือบสิบล้าน
ผ่านเข้าบัญชีซาร่าซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าเรียนเขาจ่ายกับทางโรงเรียนโดยตรง
ไม่ได้ผ่านมือซาร่าค่าประกันอันนี้ซาร่าไม่รู้
อันนี้ไมค์เป็นคนไปเลือกประกันหรือตอบคือล่าไม่รู้เรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้
สิ่งที่ผ่านมามือซาร่าจริงๆมาตลอดระยะหกปี
คือค่าเลี้ยงดูจำนวนเงินสามหมื่นบาท

หมื่นบาท มันมันคือค่าประกันลูกเป็นตัวประกันเหรอพี่
คือมันไม่ใช่อะมันคือลูกอะพี่
คือมันต้องถามตัวเองว่านี่เป็นแม่แบบไหนเหรอ

แล้วเราเป็นคนเป็นแม่เราเห็นข้อความแบบเนี้ย

มันก็เจ็บอะค่ะ มันก็จุก
ซาร่าแค่คิดว่าความเมตตาที่ไมค์ให้มาต่อลูกกลับกลายเป็นว่าวันเนี้ยมันย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง
โอกาสที่ซาร่าให้เขาได้ทำหน้าที่พ่อที่ตัวเขาเองก็อยากจะทำ

ขออนุญาตถามค่ะ ถ้ากลับขอย้อนกลับไปในเรื่องของการเซ็นรับรองบุตร
ในเมื่อถ้าไม่ให้เซ็นไม่ให้สิทธิ์ร่วม แต่ถ้าเกิดเขาขอเซ็นรับรองบุตรตรงนี้เรายินยอมไหมคะ ยินยอมค่ะ ซาร่าไม่ได้
ติดซาร่าไม่ได้ติดปัญหาเรื่องรับรองบุตรเลย
เพราะว่าซาร่าไม่ได้ผลได้ผลเสียกับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องระหว่างพ่อกับลูก

ว่าเรา อยากเออข้อที่เราคัดค้านไปแล้วเขาอาจฟังแล้วเขาจะรู้สึกว่ามาไกลเกลี่ยหลังบ้านแล้วมันโอเคกว่ามีบอกไหมครับผมทนายพูดก็ได้หรือว่าซาร่าก็ได้ครับ เอออยากจะพูดยังไงกับไมค์ เรายังไม่ได้คุยกันค่ะ เขาไม่ได้ทักมาคุยเรื่องนี้ คือถ้าวันเนี้ยไม้เห็นด้วยกับซาร่าว่า
อยากให้มันเป็นเรื่องของในครอบครัวอยากให้มันจบได้เร็วที่สุด
เราไม่ต้องรอสองพฤศจิ เราสามารถคุยกันได้ตลอดเวลาเรื่องนี้อืม
คือเปิดช่องทางให้เขาคุยแล้วใช่ไหมครับเพราะเมื่อก่อนหน้านี้ไบร์ทบอกว่าติดต่อซาร่าไม่ได้เลย ติดต่อได้
ถ้าเขาติดต่อมาได้เขาจะไปเจอลูกวันสไปเดอร์แมนได้ไง
มันจะไปหาลูกที่โรงเรียนได้ไงมันไม่ใช่พี่มันคอนโดเขาอะค่ะ
หมายถึงว่าหลังจากนั้นที่เราย้ายไปภูเก็ตแล้วอะเพราะเขาไม่รู้เลยว่าลูกเขาไปอยู่ที่ไหน
มันเลยเป็นจุดหนึ่งที่แบบมันควร
สิทธิปกครองร่วมอะมันจะได้รู้ว่าสิ่งตอนนี้ลูกทำ อะไร ร่วมตัดสินใจอะไรเขาอยู่ ที่ไหน

ไปภูเก็ตแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้บอกเขาว่าเลี้ยง
ที่ไหน อย่างเงี้ยที่ เขาบอกเราติดต่อเราไม่ได้ ภาพเราเค

ถ้าวันนี้เราไม่สามารถแบกรับค่าใช้จ่ายคนเดียว
คนเดียวนะคะ ต่อที่กรุงเทพไหวอะไอขอกลับไปอยู่ที่บ้าน

ซึ่งเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราอยู่ต่อกรุงเทพไม่ไหว

ได้ตั้งใจจะปกปิดเรื่องนี้เลยค่ะซาร่าเปิดเผย
กับคนรอบข้าง ครอบครัว ซาร่า
ฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลปกติ คลอดลูก
ปกติเดินไปไหนมาไหนกับ
ท้องป่องปกติ แต่หลัง
จากที่ซาร่าได้หมายสารเนี่ย ด้วยความท
ความรู้สึกที่เราจะถูกพรากลูกไปอยู่ตลอดเวลา
เราไม่รู้กฎหมายเราไม่รู้อะไรเลยเราแค่คิดว่า
การที่เรามีลูกอีกคนนึงเนี่ยจะมีผลกระทบไหม
จะทำให้เราจะต้องแยกจากลูกหรือเปล่า
ตอนนั้นซาร่าก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะแบบเก็บเรื่องนี้ไว้ก่อน
เราไม่พร้อมที่จะออกมาชี้แจง
ตอนนี้ก็คือยืนยันว่าได้ลูกสาว

น้องอะไรคะเอมิลี่
มันมืดลูกมันมืดเป็นรูปเป็นรูป รูปที่พี่แม็กพี่แม็กอุ้ม
สว่างกว่า

ค่ะ ตอนตอนนี้น้องกี่เดือนแล้วครับ
สองเดือน ค่ะ สอง เดือน ซาร่าและ
หนึ่งประโยคที่ไมค์เขาพูดว่ากับการที่เขาต้องไปเรียกร้องสิทธิ์เพราะเขาไม่อยากเป็นพ่อในระบบเติมเงินตลอดไป
อยากมีอำนาจในการตัดสินใจพอเราได้ฟังประโยคเนี้ยมันมีความรู้สึกขัดแย้งหรือว่ายังไงบ้าง
ที่ผ่านมาเราตัดสินใจร่วมกันตลอดนะคะ ไม่ใช่ว่าไมค์ไม่มีสิทธิ์
ตอนนี้ทุกคนมองว่าเราสองคนกลัวเงินเป็นหลัก ถ้าเงินเพิ่มขึ้น ติดเรื่องเงิน
แบบนี้พี่ ณ วันนั้นที่ทุกคนเข้าใจว่า ไมค์จ่ายซาร่าแค่สามหมื่นกับทุกๆอย่าง
ไมค์โดนด่าว่า เป็นพ่อที่ไม่ดี แต่ณวันเนี้ยตัวเลขมันเปลี่ยนแล้วพี่
มันกลายเป็นว่าสิบล้านเลย ซาร่ากลายเป็นแม่ที่ไม่ดีเฉย
คุณค่าของความเป็นพ่อเป็นแม่ของซาร่าและไมค์มันอยู่ที่จำนวนเงินเหรอคะ

ก็ยังคงสถานะ ภรรยาสามีสามี ใช่ค่ะ เราเป็นครอบครัวกันค่ะ ขอโทษนะคะคุณทนายมี มันมีผลต่อคดีไหมอะกับการที่ ซาร่า ถ้าอีกฝั่ง จะแย้งมา ถ้า ถ้ามี
มีครอบครัวใหม่แล้วครับไม่ได้มีผลต่อการใช้อำนาจปกครองเลยครับ
เป็นอย่างดีแล้วก็ให้พ่อเขาเนี่ยพ่อเขาไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์นะครับ
พ่อเขาก็มีสิทธิ์พ่อก็เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมาย

กำหนดอะไรต่างเนี่ยเขาต้องมาหารือกับแม่
แล้วแม่เป็นคนตัดสินใจ แต่การที่น้องซาร่ามีมีครอบครัวใหม่ไหมเขาจะโต้แย้งว่าเออเขาเขาจะขอสิทธิ์ลูกมาอยู่กับเขาได้ไหม แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพอไม่มีครอบครัวใหม่
ก็จะสร้างบอกกันก็เอามาเดี๋ยวอาจารย์ประมาณมาเลี้ยงคนเดียวเดือดนั้น
มันไม่มันไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีครอบครัวใหม่แล้วก็จะไปกระทบกระเทือนอำนาจการปกครอง
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ แล้วต่างคนต่างก็มีครอบครัว ซาร่าแล้ว เออคุณพ่อน้องเขาทำงานเซ็นสัญญาทุกประเทศสามเดือนเหมือนที่ไมค์ทำเหมือนกันนะคะเขาไปที่จีนช่วงมกราแล้วติดโควิดเขาเลยกลับมาไม่ได้ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ที่จีน เขาก็รับรู้ว่าเรา แล้วก็คืออยู่ที่จีน หมายถึงว่าเขา
แล้ว ใช่คนที่มีในข่าวออกมา รู้ค่ะรู้ปกติเลยค่ะ

ใช่ค่ะ คนยูเครนค่ะ ในแบบรัสเซีย วันนี้ วันนี้ซาร่าได้เปิดเผยความรู้สึกรวมไปถึงเรื่องของลูกแล้ว รู้สึกยังไงบ้างสบายใจขึ้นไหมครับ ได้บอกกับสังคมแล้ว
สบายใจค่ะ เพราะที่ผ่านมาเราก็ สับสนกดดันอะไรหลายอย่าง
ไม่แน่ใจว่าควรจะออกมาพูดตอนไหนเมื่อไหร่
วันนี้ก็รู้สึก อย่างน้อยเราได้ออกมาปกป้องครอบครัวเรา อืม
และได้ออกมาชี้แจงถึงข้อเท็จจริง
คือเอาแบบนี้พูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้าน เลยก็คืออ่าใช่ใช่
แล้วแต่ความเมตตากรุณาของไมค์ที่มีต่อลูก
คือณวันเนี้ยซาร่าไม่ต้องการอะไรแล้ว

เขาอยากจะมอบให้ลูกเท่าไหร่
อันนั้นมันเป็นเรื่องของไมค์กับแม็กซ์เวลล์
หลังจากนี้ซาร่าไม่ขอพูดถึงตัวจำนวนเงินอีกต่อไปแล้วค่ะ
พอซาร่ามองว่าหลังจากเนี้ย
ซาร่าอยากจะขอโอกาสทุกๆคนให้ซาร่าได้ทำหน้าที่แม่
ซาร่าอยากจะขอโอกาสให้ทุกคน ได้เข้าใจซาร่าบ้าง

ซาร่ายังให้สิทธิ์เขาในการเจอลูกไหมฮะ
คือที่ผ่านมาค่าใช้จ่ายมันขึ้นขึ้นลงลงตลอดแล้วค่ะ
แล้วแต่ สภาวะการเงินของ ของของไมค์
เขาก็ยังได้เจอลูกตลอดนะคะ แต่ถ้าเกิด

คือต่อให้วันนี้ คุณไมค์เขาหยุดที่จะ support ลูกแล้วเขาก็ยังได้เจอลูกค่ะ
ซาร่าแบบตลอดระยะหกปีที่เนี่ยผ่านมาความสัมพันธ์เรากับไมค์มัน
มันมีมาตลอดหรือว่ามันมีปัญหามาตลอดหรือมันลุ่มๆดอนๆยังไงบ้าง
เราได้พยายาม กันแล้วหลายครั้งที่จะกลับมาเป็นครอบครัวกัน
พยายามคือกลับมาคบกันเหรอหรือว่ายังไง

เขาจะพูดอยู่เสมอว่า ไม่มีได้ไหม

เราเป็นพ่อแม่ลูกกันได้ไหม

แล้วทุกครั้งซาร่าก็ ยอม
ที่จะตัดความสัมพันธ์กับคนที่ซาร่าคบอยู่

มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน
ซาร่ายอมที่จะอยู่แบบ

ยอมที่จะอยู่แบบเงียบๆมาโดยตลอด
จนเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายก่อนที่ซาร่าจะไปมีครอบครัวใหม่
รู้สึกว่า มันพอแล้วแหละ

ซาร่าคิดว่าซาร่ากับไมค์รู้จักกันมาเป็นสิบปีแล้ว

มันน่าจะตอบได้แล้วว่า นี่มันใช่หรือเปล่า
การเลี้ยงดูความเป็นแม่อย่างเงี้ยเขารู้สึกยังไงบ้างครับผมทั้งการใช้ชีวิตทั้งมีภาพหลุดต่างๆมาอะไรอย่างเงี้ยสังคมจับผิดตรงนี้เราจะตอบยังไง หมายถึงว่า ใช้ ชีวิต ใช้ชีวิต อย่าง มันมีภาพหลุดที่เราไปปาร์ตี้ไป

เป็นภาพที่เป็นแฟนปัจจุบันของซาร่า มันก็เป็นปกติของการที่พอลูกเข้านอนแล้ว
อยู่กับพี่เลี้ยงเราก็ออกไปดินเนอร์ออกไปเดทกันกับแฟนเราปัจจุบัน
มันก็เป็นเรื่องปกติของทุกๆครอบครัวที่พ่อกับแม่เบรกเวลาช่วงนึง
เราก็ออกไปเดทกัน ซาร่าพี่ถามตรงๆนะ เป็นเพราะหนูมีแฟนใหม่
ไม้เลยไม่อยากจ่าย จริงไหม หรืออยากจ่ายลดลง
คือถ้ามันเป็นแบบอย่างที่พี่คิดแบบนั้น เขาก็ตัดค่าใช้จ่ายตรงที่เงินผ่านซาร่ามันแค่สามหมื่นนะคะ
เขาตัดตรงนั้นออกไปก็ได้ค่ะแต่ว่าเรื่องโรงเรียนลูก
เรื่องอะไรต่างๆที่เขาให้ลูก มันก็ยังเป็นของแม็กซ์เวลมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับซาร่าค่ะ เขารวมทุกอย่าง งั้นแสดงว่าเรื่องค่าคนขับรถค่าพี่เลี้ยงเขาไม่ได้จ่ายผ่านซาร่า เป็นเราเรา
ก็ส่งต่อให้คนขับรถแล้วก็พี่เลี้ยงอะค่ะ แล้วก็เงินเงินมาที่ซาร่าก่อนแล้วซาร่าก็จ่ายต่อ ใช่ค่ะ อะไรอีกหนึ่งอันในคลิปที่ตอนนั้นไลฟ์แล้วที่แม็กเวลพูดว่า เพราะไอ้ daddy จะเตะออกจากคอนโด เราตกใจมากกับคำนั้นยังไงบ้างครับ
เราก็ถามลูกอะค่ะว่าไปเอาคำนั้นมาจากไหน ทำไมแมท
เราก็ไม่อยากจะไปจี้หรือไปถามอะไรเขาอีก เพราะว่าเขารับรู้มาตลอดว่าเขาจะต้องย้ายโรงเรียนนะ

นี่มันชีวิตจริงอะค่ะ มันไม่ใช่เกม ลูกไม่ใช่เครื่องมือ
นอกจากลูกเขาซาร่าคือเราทั้งสามคนคือเราจะต้องเจ็บปวดกับเรื่องวันนี้ แปลว่าคือซาร่ายืนยันว่าตัวซาร่าหรือสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างอะไรเงี้ยไม่ได้มี
แต่ซาร่าเลือกที่จะให้เขาเข้ามาในชีวิตลูก
ซาร่าเลือกที่จะให้แม็กซ์เวลรู้ว่าใครคือพ่อของเขา

มันคือการตัดสินใจที่เรา

แล้ววันนี้อยู่ดีเราจะต้องไปใส่รูปว่าแบบ

เพื่ออะไรอะหกปีที่ผ่านมามันมันเพื่ออะไร
ถามค่ะ เมื่อเมื่อวันก่อน เราให้ลูกโทรไปหาเขา

เราก็พิมพ์ไปบอกว่าเออลูกอยากให้โทรหา

แล้วลูกก็บอกคือแม็กซ์เวลก็บอกซาร่าว่าพิมพ์ไปหา daddy ได้ไหมว่า
แม็กซ์รัก daddy นะ เราก็พิมพ์ไปหาเขา
ณตอนนี้เราเราเราถือว่าแม็กซ์เวลยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อเขาไหมคะ ยังไงเขาก็

แต่มันอาจจะมีบางช่วงที่เขารู้สึกโกรธรู้สึกงอน
มันเหมือนที่ปกติซาร่าเอง

แล้วเราห้ามเขาไม่ให้หรือไปปรับเปลี่ยนอะไรของเขา
มันเป็นปกติอยู่แล้วที่เด็กจะมีการแบบ

มันคือความงอนความโกรธแต่ลึกๆแล้วยังไง
ได้ครับขออนุญาต
เรื่องแต่งงานอะไรแบบนี้

แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดที่ติดทำให้ทุกอย่างมันเลื่อนไป
เขาน่าจะกลับมาได้ประมาณปีหน้าค่ะ
ก็วางแผนวางกำหนดช่วงงานแต่งอะไรไว้ รอ
ให้เขากลับมา เพราะว่าเราไม่รู้สถานการณ์บ้านเมืองอะค่ะ
ว่าจริงๆแล้วประเทศจะเปิดจะเข้าออกได้เมื่อไหร่
แล้วก็สัญญา contract ที่เขาติดด้วยกับทางที่จีน

จดหมายดูซิว่ายังไง แต่ก่อนหน้านี้ที่ติดต่อไม่ลงตัวเขาเรื่องอะไรครับ ไม่ได้ติดต่อค่ะ ยังไม่ได้ติดต่อ ยังค่ะยังค่ะ ทนายเจบอกว่าไกล่เกลี่ยกันแล้วเป็นรอบนึง
ครับ เนี่ยแถลงข่าวที่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะติดต่อแล้ว ยังค่ะ
เขาทำงานสัญญาสามเหมือนที่ไม้เป็นนะคะสามสามเดือนสามเดือนย้ายไปที่
เราไม่สามารถไปวิ่งตามเขาได้ทุกประเทศ
คือเราก็มีการเจรจากันเขาก็ถามว่าจะเอายังไง
เพราะเขาก็อยากให้เขาอยากอยู่ใกล้ชิดลูกค่ะเขาอยากได้แบบเห็นพัฒนาการเงี้ย
แต่เราก็แบบเออเราขออยู่ที่ประเทศไทยละกัน แล้วก็รอให้เขา

ใช้ชีวิตยังไง ไหวไหมครับ มันเป็นสิ่งที่ซาร่าอยากมี

คือวันนี้ คือถ้าวันนี้มันไม่มีข่าวแบบเนี้ยพี่ มันไม่มีการฟ้องร้องต่อศาล
คือเราก็ใช้ชีวิตกันปกติกับลูกเราทั้งสองกับครอบครัวใหม่
มันมันเหมือนกับอะไรหลายๆอย่างที่คนข้างนอกเขาไม่เข้าใจ
มันมีเรื่องหลาย ๆ อย่างในครอบครัวเราที่เราไม่สามารถออกมาชี้แจงหรือพูดได้ทั้งหมด
เพราะสุดท้ายแล้ว มันจะไปกระทบลูกอะค่ะ
แสดงว่าวันนี้เรามั่นใจว่าเราพูดได้พูดทุกสิ่งที่เราอยากพูดแล้ว เท่าที่พูดได้ค่ะ ไม่เดี๋ยวพี่โกมี อยากชอบ

อยากจะขอกำลังใจอะไรจากคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือคุณคุณแม่แม่คุณผู้หญิงที่ ที่ก่อนหน้านี้เขาเคยมองเราเป็นไอดอล
เขาอาจจะเข้าใจเราผิดกับเหตุการณ์นี้ซึ่งในครอบครัวเราก็เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถเล่าได้ทั้งหมดนะครับ
อยากจะขอโทษแล้วกันค่ะที่ทำให้คำนิยามของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยกระทบกับหลาย ๆ ท่าน
หลังจากนี้ซาร่าก็ขอโอกาสได้ทำหน้าที่แม่ค่ะอย่างเต็มที่ค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะ